สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะครับ
มาเจอกันนะฮะในวันหยุดอย่างนี้พระหัสบดีที่ยี่สิบแปด
กรกฎาคมถูกต้องค่ะเรียกว่าเป็นวันหยุดยาว
หลายคนก็มีการออกเดินทางไปตามต่างจังหวัดนะคะรวมไปถึงสนามบิน
เขาบอกว่าเมื่อเช้านี้ที่ดอนเมืองเองก็คือโอ้โหคนไปเข้าคิว
รอเช็คอินกันแบบแถวยาวมากแล้วคนเยอะมาก
เมื่อวานที่รถก็ติดเมื่อวานไปไหนมาไหนเนี่ย
กรุงเทพรถติดหมดเลย เมื่อเช้าก็ติดนะคะช่วงเช้า
ด้วยความที่แบบสถานการณ์หลายอย่างด้วยฝนตกด้วยนะคะ
ด้วยการแบบเดินทางออกไปตามต่างจังหวัดต่างทั้งแบบว่าเส้นที่ออกไปทางนี้
วิภาวดีไปหรือว่าพระรามสองเขาบอกโอ้โหเมื่อเช้านี้ยาวมาก
รถนี่คือแบบติดสะสมยาวใครที่จะออกไปทางเพชรบุรี
ก็อาจจะใช้เวลากันสักนิดนึง รวมไปถึงท่านนายกเองอะค่ะ
ก็มีการบอกอะนะคะบอกว่าเดินทางเนี่ย
เกิดมีการใช้บริการรถขนส่งสาธารณะ ก็ให้ช่วยกันเว้นระยะห่างหน่อย
แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็น รถทัวร์เอ่ย
รถไฟเอ่ยเครื่องบินเอ่ยอะไรอย่างนี้นะคะ
รวมไปถึงระบบขนส่งสาธารณะอย่างที่บอกไปเนี่ยค่ะ
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างที่มีความเสี่ยงสูงที่คาดว่าจะได้รับเชื้อ
ก็อยากให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด
แล้วก็ระมัดระวังความปลอดภัยในการเดินทางบนท้องถนน
มีการตรวจสอบสภาพยานพาหนะกันหน่อยแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจร
เพื่อที่จะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ

ก็พบผู้ป่วยใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ราย
ในจำนวนนี้เองก็เป็นผู้ป่วยในประเทศนะ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ราย

หายกลับบ้านได้สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าราย
แล้วก็ผู้เสียชีวิตสามสิบสองราย
ในจำนวนนี้ก็มีผู้ป่วยปอดอักเสบนะคะที่เราบอกว่าตอนนี้เราต้องดูเนี่ย
จำนวนก็คือผู้ป่วยที่มีปอดอักเสบหรือว่าเป็นแบบสีเหลืองกับสีแดงขั้นรุนแรงอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มีการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเก้าร้อยสี่ราย
ทีนี้ในส่วนของกระทรวงคมนาคมเองอะค่ะเขามีการจัดแผนการรองรับเรื่องของการเดินทางของประชาชนถูกต้อง

เพราะว่า จัดการในที่นี้หมายความว่าจัดการเพื่อที่จะควบคุมเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ
แล้วก็อำนวยความสะดวกแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับประชาชน
โดยบริษัทขนส่งจำกัดบขศเนี่ยค่ะมีการจัดรถโดยสาร
รถร่วมรถตู้นะคะกว่า สองพันเก้าร้อย เที่ยว
เพื่อจะรองรับผู้โดยสารกว่าสามหมื่นคน
ส่วนการเดินทางในสายสั้นที่มีระยะทางไม่เกินสามร้อยกิโลเมตร
ทางบขศก็มีการเตรียมรถโดยสารเอาไว้ สองพันหกร้อย เที่ยว
เพื่อที่จะรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน คน

กับการคาดการณ์ว่าประชาชนจะเดินทางหนาแน่น
คือวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาถึงหนึ่งสิงหาที่จะเดินทางกลับกันมา

ทั้งรถร่วมรถตู้สองพันเก้าร้อยเที่ยวเหมือนกัน
รองรับผู้โดยสาร สามพัน คนเหมือนกัน สามหมื่น คนนะคะ
ก็เรียกว่ายังคงตรึงราคาค่าโดยสารในอัตราเดิมทุกเส้นทางเลย
เพื่อที่จะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายต่าง
การเดินทางให้กับประชาชนไปจนถึงสามสิบกันยายน
ในส่วนขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
ก็มีการจัดรถวิ่งในเส้นทางปกติเฉลี่ยวันละ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า คันนะคะ
มีการจัดเดินรถแอร์พอร์ตบัส
เชื่อมต่อท่าอากาศยานจำนวนห้าเส้นทาง

แล้วก็จัดเดินรถเชื่อมต่อสถานีขนส่งกรุงเทพ
จตุจักรเอกมัยสายใต้ใหม่
สถานีรถไฟหัวลำโพงสถานีกลางบางซื่อ

โดยที่มาตรการความปลอดภัยก็เรียกว่า
กำชับกำกับดูแลพนักงานขับรถโดยสาร

ให้ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎจราจร

แล้วก็อุณหภูมิต่างของร่างกาย
สำหรับพนักงานขับรถด้วยนะคะ

มันจะไปพุ่งถึงสิงหากัญญา

เป็นช่วงวันหยุดยาวที่หลายคนออกเดินทางกันไปต่างจังหวัด
ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเอาโรงพยาบาลสนามมาต้องเอากลับมาหรือเปล่า
เพราะว่าสถานการณ์ดูแล้วอาจจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น

นั่นแหละแต่ที่น่ากลัวกว่าตอนนี้คือฝีดาดลิง
อันนี้คือฮามาก ก็ใช่ไงฝีดาดลิงตอนแรกที่เราคิดว่ามีแต่ที่ภูเก็ต
ครับไม่ใช่แล้วนะฮะวันนี้คือในกรุงเทพมหานคร
ยืนยันมาแล้วเนอะ เป็นรายที่สองยืนยันมาแล้ววันนี้ คุณอนุทินชาญวีรกูลนะฮะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าได้รับรายงานแล้วล่ะ
จากกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ย แน่นอนว่าเขาได้ตรวจ
ห้องปฏิบัติการหรือห้องแล็บเนี่ยนะฮะยืนยันว่า อันนี้ต้องยืนยันเป็นผู้ป่วยรายที่สอง
รายที่สองตอนแรกเราคิดว่า จะต้องไปอยู่ที่ภูเก็ตรายที่สอง
ภูเก็ตผลยังไม่ออกแน่นอนแต่วันนี้ที่ออกมาแน่นอนคือ
คนในกรุงเทพเนี่ยฮะโรงพยาบาลวัชิระพยาบาล
ซึ่งต้องถือว่าเป็นผู้ป่วยรายที่สองเป็นชายไทยนะฮะ
อายุสี่สิบเจ็ดปีเขาก็เหมือนตอนนี้ต้องไปไล่ไทม์ไลน์เหมือนตอนโควิดใหม่
ไล่ไทม์ไลน์ไปไล่ไทม์ไลน์มาเนี่ยเขามีประวัติมีเพศสัมพันธ์กับชาวต่างชาติ
ก็คือเอาจริงเพศชายด้วยกันนะฮะมีอาการสงสัยป่วยเนี่ยตั้งแต่สิบสองกรกฎาคม
คุณคิดดูสิกว่าจะรู้ว่าเป็นเป็นเป็นฝีดาดลิงมันไม่ใช่เหมือนโควิดเนาะ
โควิดเต็มที่สามวันห้าวันเรารู้อันนี้ตั้งแต่สิบสองกรกฎาคม
จากนั้นหลังจากที่สิบสอง สิบสองกรกฎาคมอีกสองวันเริ่มมีไข้
มีไข้ปุ๊บก็เริ่มปวดเมื่อยตามตัวต่อมน้ำเหลืองโต
แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งต่อมาเนี่ยเฮ้ยอาการที่น่าสงสัยคือ
มีผื่นขึ้นตามตัวไอ้ไข้เนี่ยโควิดก็ได้ปวดเมื่อยตามตัวเนี่ยโควิดก็ได้
แต่ไอ้ผื่นขึ้นตามตัวเนี่ยให้เราสงสัยไว้ก่อนว่าฝีดาดลิงจริงนะฮะ
สักพัก ไอ้การขึ้นตามตัวของเขาเนี่ย ก็เริ่มมี ผื่นที่สำคัญคือ
มันขึ้นตรงอวัยวะเพศลำตัวบริเวณหน้าแขนขา
ก็เริ่มว่าเฮ้ยมันไม่ปกติแล้วล่ะก็เลยเดินทางไปที่โรงพยาบาล
ตอนนี้นะฮะรับไว้ในโรงพยาบาลแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือตอนนี้
ต้องติดตามผู้ที่สัมผัสใกล้ชิด มาตรวจแล้วก็เฝ้าสังเกตการณ์เนี่ย
ตอนนี้ต้องกักตัวยี่สิบเอ็ดวันนะฮะคนที่ใกล้ชิดทั้งหมด
ว่ายังไงคุณไปที่ไหนมาบ้างตั้งแต่สิบสองกรกฎาคม
มีเพศสัมพันธ์กับใครหรืออะไรต้องไล่อย่างละเอียด
เพื่อไม่ให้มันแพร่ระบาดทางด้านนายแพทย์โอภาสครับ
ธิบดีกรมควบคุมโรคเขาบอกว่าสำหรับชายรายดังกล่าวเนี่ย
มีประวัติอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครฮะซึ่งทางสถาบันเนี่ย
ป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองโดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
เขาเข้าไปตรวจสอบโรคแล้วพบว่าตอนนี้จะต้องตามตัวคนทั้งหมดสิบคน
อันนี้อาศัยอยู่ในร่วมบ้านเดียวกัน ถูกหนึ่งสิบคน
คืออยู่บ้านเดียวกัน นะฮะตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจหาเชื้อ ค่ะ
แล้วก็สังเกตอาการอีกยี่สิบเอ็ดวัน ทีมสอบสวนโรคเนี่ยกำลังเร่งหาผู้สัมผัส
รายอื่นอื่นเพิ่มเติมฮะวันนี้เป็นหน้าที่ของคนไทยแล้วล่ะ
ถ้าเราอยากจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติเพราะว่าโควิดก็ยังไม่หมดไป
ถ้าคุณมีอาการน่าสงสัยหนึ่งไอ้ไข้อะยังไงก็มี
เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงแต่ถ้ามีผื่นถ้ามีโอกาสตรวจได้ตรวจนะฮะ
หากประชาชนมีข้อสงสัยว่าตัวเองเนี่ยมีอาการป่วยเข้าโรคฝีดาดลิงหรือเปล่าเนี่ย
สามารถติดต่อสถานพยาบาลเพื่อรับการตรวจหาเชื้อได้ทันทีนะฮะ
ถ้าคุณรู้สึกว่าเป็นผื่นเป็นตุ่มนะฮะแล้วก็พบในผู้ป่วย
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเป็นผื่นเป็นตุ่มนะครับอีก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ผื่นผิวหนังก็จะมีจำนวนน้อยกว่าประมาณ กว่าสิบ นะครับแล้วก็ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ
พบในตำแหน่งที่ทวารเป็นทวารหนักนะครับแล้วก็มีที่อวัยวะเพศด้วย
นะฮะสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์มีในเยื่อบุ ว่าอย่างนั้นซึ่งในจำนวนนี้
เขาบอกว่ามันก็จะมีแบบพวกผื่นตุ่มที่อวัยวะแบบค่อนข้างจะเยอะอะอืมเออ
แล้วก็คือจะมีอาการเจ็บที่บริเวณรูทวาร
ค่ะ เพราะว่าจะมีไอ้ไอ้เจ้าไอ้ไอ้ไอ้ตุ่มเนี้ย

นะครับแล้วก็อาการที่พบบ่อยนะครับ

จะมีไข้เนี่ยนะฮะที่พบไข้ได้ในหกสิบสอง
มีซึมลงไปใน สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ปวดกล้ามเนื้อ สามสิบเอ็ดเปอร์
ปวดหัว ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อมน้ำเหลืองโต

แล้วก็ยังมีพบโรคอื่นติดต่อทางเพศสัมพันธ์

การติดฝีดาดลิงมันมาจากอะไรบ้างจริง

แล้วก็เรื่องของการสัมผัสด้วยนะคะ
สิ่งของร่วมกันหรืออะไรอย่างนี้ก็เหมือนกัน

เราไม่ได้ไปบอกว่าชาวต่างชาติไม่ดีนะ
แต่วันนี้ให้เราคิดไว้ก่อนฝีดาดลิงมันเข้ามาแล้วจริง

เขาก็ไปมีอะไรกับคนต่างชาติ
หลังจากนั้นปุ๊บอาการมันค่อยออก

เขาก็ยังไม่รู้เลยว่าคนต่างชาติมีมีฝีดาดลิง
แสดงว่าอาการมันก็ยังไม่ออกถูกต้องไหมคะ
ที่เขารู้เลยว่ามีเพศสัมพันธ์กับชาวต่างชาติถูกไหมจน จนนำเชื้อเข้ามาในร่างกายอย่างเงี้ยแสดงว่าชาวต่างชาติ
ต่างชาติที่ตอนนั้นก็อยู่ในเมืองไทยสิคุณแม่ ก็ก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้อย่างนั้นใช่ไหมล่ะแล้วตอนนี้
มันจะมีใครอีกซึ่ง คือเขาต้องไปไปสอบสวนโรคอีกทีหนึ่งว่า ไปสัมพันธ์ที่ไหน ในเมืองไทยหรือ เขาเนี่ย ใช่
ต่างประเทศ เพราะว่าจริงจริงตอนนี้ในสหรัฐอเมริกาเอง

ถึงขั้นต้องฉีดวัคซีนแล้วนะ ติดกันเยอะเหมือนกัน

ซึ่งเขาบอกว่าฉีดวัคซีนเหมือนโควิดใหม่เลย
ตอนโควิดมาใหม่ใหม่เลยอะแต่วันนี้โอเคล่ะเข้าใจ
เราไม่รู้อย่างพี่หนุ่มพูดก็ถูกแหละว่าเราไม่รู้เขาไปมีในกรุงเทพ
หรือต่างประเทศหรือต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้
แต่จุดเริ่มต้นเนี่ยคือเขาก็ยอมรับว่าเขาไปมีอะไร
มีเพศสัมพันธ์กับชาวต่างชาติ
หลังจากนั้นปุ๊บน่าจะในในประเทศหรือเปล่าเพราะว่าสอง
ต้องรอต้องรอเขาแถลงดีกว่า ต้องรอใช่
คือเรื่องอันนี้เราจะไปคาดเดาไม่ได้รอเขาแถลงเองเราจะได้ความชัดเจนมากกว่านี้ว่า
ตกลงคือยังไงกันแน่ แล้วจริงจริงตัวฝีดาดลิงเองเนี่ยค่ะ
มันก็จะมีแบบเหมือนคล้ายลักษณะแบบมีหลายสายพันธุ์มีสายพันธุ์เหมือนกัน
อย่างในยุโรปเองตอนนี้ส่วนใหญ่เขาจะเป็นบีหนึ่งอืม
มันก็จะมี เอ สอง ของเราที่ตรวจมาเนี่ยเป็น เอ สอง ในเมืองไทย
ดังนั้นก็ต้องรอดูว่าของคนที่สองเนี่ยเป็นตัวไหนอีกอะไรอย่างนี้
แต่ว่าคุณหมอว่าเชื้อฝีดาดไม่กลายพันธุ์ถูกไหมคะ?
แต่ว่ามัน มันบอกว่ามันไม่ได้ดูแตกต่างกันมากแต่มันมีความแตกต่างกันเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้น เขาบอก
แต่เหมือนเขาแยกตัวมันมีบีหนึ่งกับเอสองนี่แหละอืม
เรากำลังเพิ่ง คนก็ยังบอกว่าอุ้ยโควิด โควิดยังอยู่กับเราแล้วฝีดาดลิงก็เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็ต้องใช้ชีวิตเนาะก็คือการป้องกันตัวเองคล้ายกับโควิดเลยค่ะ
สำหรับฝีดาดลิงก็คือใส่แมสเนอะป้องกันตัวเองล้างมือบ่อย
พยายามอย่าใช้ของร่วมกับคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่ได้รู้จัก ก็ต้องระวังพวกนี้แหละ อืม เนาะ
ก็ว่ากันไปนะฮะเพราะว่าอย่างตอนนี้หลายอย่างโควิดยังไม่หมดไป
แล้วอย่างที่บอกว่าโควิดยอดยังสูงอยู่นะแต่ที่ยอดที่เราเห็นกันอยู่น่ะ
ว่าเท่าไหร่เจอกันเยอะเยอะมากเยอะ
เขาบอกว่าโอเคแหละมันจะสูงอย่างนี้จนถึงประมาณสักกันยาอะไรอย่างเงี้ย
ไปครบทรงชาติกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่กันต่อฮะ
มาดูเรื่องราวของ หลวงปู่ศิลานะครับก็คือหลวงปู่ศิลา
เขาโพสต์ภาพนะฮะรวมไปถึงข้อความเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถ

ไปงานเจริญพระพุทธมนต์ครับที่วัดพระธาตุหมื่นหินที่บ้านทุ่งสะเดาอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
คุณผู้ชมครับแต่จู่ๆฮะมีรถกระบะเสียหลักข้ามเลนมาครับแล้วเกือบชนเนี่ยคุณผู้ชมดูเลยฮะ รอด
โอ้โหนี่ครับ คือเกือบที่จะพุ่งชนรถของหลวงปู่นะฮะ บ่ต้องห่วง ผมเห็นอยู่ รอดกันครับรอ
แต่ด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบกระบะคันดังกล่าวกลับหยุดนะฮะก่อนที่จะถึงรถของหลวงปู่เพียงนิดเดียวเอง
เอาลองดูอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ มาอย่างนี้นะครับ
มากระบะมาเนี่ยคุณผู้ชมครับลองดูนะฮะแล้ว แล้วลงมาอย่างนี้แล้วแล้วกิ้งตลบแล้วดูดิฮะแล้วหยุดนะ
เนี่ยฮะแล้วทางรถของหลวงปู่ก็ตบออกซ้ายไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
เลขอะไรอะ แปดเก้าศูนย์ ไม่รู้ มันเป็นบีป่ะแม่
นี่ครับคุณผู้ชมครับล่าสุดครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ครับไปที่วัดพระธาตุหมื่นหินครับที่บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ
หลังจากนั้นครับได้มีการสอบถามนายจารุวัฒน์ภูมีเขียนอายุ สามสิบห้า ปี เป็นคนขับรถของหลวงปู่เนี่ยแหละครับ
โดยทางคุณจารุวัฒน์เล่าให้ฟังฮะบอกว่าตนเองเนี่ยขับรถเบนท์
ทะเบียนนะฮะฟังดีนะครับหกกไก่ถสันฐาน
นี่นะครับอ่าคือตัวเขาเองบอกว่าเขาเนี่ยขับพาหลวงปู่นะครับ
เดินทางออกจากกาฬสินธุ์ได้ประมาณสักสามสิบนาทีเท่านั้นแหละครับ
วิ่งถนนสายกรสินมุกดาหารพอมาถึงจุดเกิดเหตุประมาณสักสิบโมงครึ่ง
ช่วงบริเวณบ้านภูเขาทองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ตนเองเนี่ยได้คุยกับหลวงปู่ว่าบ้านภูเขาทองอยู่เขตอำเภอไหน
หลังจากคุยกันเสร็จก็มีรถกระบะขับเสียหลักนะฮะ
ข้ามเลนมาครับกลิ้งหมุนตลบมาแล้วก็เหมือนกับจะมาตัดหน้ารถของหลวงปู่
ตอนนั้นตกใจมากแต่หลวงปู่เนี่ยใจเย็นมากนะครับ
แล้วก็บอกว่าเหมือนแบบพูดภาษาอีสานบอกว่า
ฟ้าวฟ้าวตนก็เหยียบทันทีเหมือนกับให้รีบ

เนี่ยนะฮะคือหลังจากนั้นเนี่ยรถก็พ้นจากรถกระบะคันนี้ไปครับ
ก่อนที่หลวงปู่เนี่ยจะถามด้วยความเป็นห่วงนะครับว่า

นี่ ในความโชคร้ายนะครับก็ยังคงมีความโชคดีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่ารถนำขบวนของหลวงปู่เนี่ยนะฮะ
เป็นรถกู้ภัยของมูลนิธิหลวงปู่มหาศิราสิริจันโท เอ่อฮงเต็กเสียงตึง
ที่อำเภอเขาวงเนี่ยนะครับหลังเกิด เหตุฮะกู้ภัยก็เลยกลับรถครับ ใส่บอกบอก
แล้วก็ไปช่วยเหลือคนที่ขับกระบะคันนี้ปรากฏรถกระบะคันนี้พังทั้งคันนะ
คุณมดดำคว่ำแบบนี้ แต่คนที่ขับหรือคนที่อยู่ในรถเนี่ยนะฮะ
บาดเจ็บเล็กน้อย เออ เขาบอกบาดเจ็บเล็กน้อย อืมไม่เป็นไรเลยนิด เดียวอะ
เนี่ยนะครับ เบื้องต้นนะครับก็นำตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยนะฮะ รถรถสะบัด รถลาก
จากนั้นคนขับรถก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็พาหลวงปู่ครับ
เดินทางไปงานเจริญพระพุทธมนต์ต่อนะฮะส่วนตัวเชื่อว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้น
แล้วแคล้วคลาดมาเนี่ยนะครับเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ศิลาครับ
นี่นะฮะสำหรับหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ
ท่านเองก็มีนามเดิมนะครับชื่อว่าศิรานินจันทร์ครับ
ท่านเกิดวันที่สิบสี่ตุลาคมปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดท่านถือว่าเป็นพระเกจิเรืองวิทยาคมอีกรูปหนึ่งนะฮะ
แห่งภาคอีสาน มีเอ่อเรียกว่าเป็นเป็นมีเป็นพระที่ท่านแบบปฏิบัติดี อืม
มถะเรียบง่ายเสมอต้นเสมอปลายนะครับได้รับความเลื่อมใสสัทธานะฮะ
ปัจจุบันนี้สิริอายุของท่านก็เจ็ดสิบหกปีพรรษาที่ห้าสิบห้า
โดยเหล่าศิษยานุสิตก็เชื่อนะครับเรื่องราวของยานอย่างรู้นะฮะ
ที่ท่านเองสามารถร่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างน่าอัศจรรย์
อย่างไรก็ตามนะครับผู้ที่นิยมตัวเลขและก็เสี่ยงดวง
ก็นำเลขเอาเอ่อทะเบียนรถของหลวงปู่เนี่ยแหละครับหกกไก่สนฐานเก้าห้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าห้าเจ็ดหนึ่ง เอาไปซื้อลอตเตอรี่ตามแผงต่าง
เขาบอกหายากไปเลยเลขเจ็ดหนึ่งตอนนี้ อะลองฟัง ดูนะครับ เรามีเสียงคนขับรถไป ฟังกันไหมฮะ
จังหวะที่เกิดอุบัติเหตุหลวงปู่นิ่งมากเลยครับหลวงปู่แบบเหมือน
แกรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นและแกยังเป็นห่วงลูกศิษย์ข้างหลังเลยว่า
รถข้างหลังเป็นอะไรบ้างครับแล้วก็ยังถามอยู่ว่ารถคนที่เกิดอุบัติเหตุเป็นอะไรไหม
แต่เป็นฝั่งตรงข้ามเขาเสียหลักแล้วเขาข้ามเกาะ
แล้วก็พุ่งเข้ามาหารถหลวงปู่โดยตรงเลย อืม จังหวะนั้นเหมือนมีปฏิหารมากครับ
ถ้ารถไม่หยุดจังหวะนั้นคือชนร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่เหมือนรถมีอะไรมาผลักรถไว้ให้หยุด ครับ แล้วเราก็ หลบออกมาได้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือลองสังเกตภาพอีกทีจะเห็นเลยว่าอ่าน้ำเปิดมาทีคือ
คือรถเนี่ยข้ามมาแล้วก็กลิ้งหมุนนะฮะหลังจากนั้นไหลมาคือเกือบชนอะ
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นฮะมาจากฝั่งนู้นนะดูนะฮะนี่มาแล้วกิ้งมาตลบตลบแล้ว
นี่นะฮะมาแล้วอ่าปล่อยภาพมาแล้วน้ำเนี่ยฮะแล้วหยุดตรงนี้
เออหยุดจริงจริง หยุดอยู่กลางถนนนะฮะ คือถ้าไหลมาก็ชน
ก็เป็นเรื่องแปลกเนอะ อืม แต่ทางฝั่งของคนขับเนี่ยก็ถือว่าสติดีมาก
หักหลบเลย นะครับ แต่ถึงจะหักหลบยังไงแต่ถ้ารถยังรถคันที่กระบะที่มาเนี่ย
ถ้ายังไหลด้วยแรงแบบแรงเฉื่อยที่ผลักไปอีกเนี่ยก็อาจจะโดนได้เหมือนกัน อืม
นี่ ใช่หลวงปู่จะนิ่งมากแล้วก็บอก มันก็รีบรีบ หลวงปู่นิ่งมาก
เป็นเลขสติ๊กเกอร์อย่างนี้เหรอครับเขาเรียกว่าอะไร ฟรี ไม่รู้เนี่ยอันเนี้ย แปดเก้า
ศูนย์ ไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดมองกลับมา ใช่ต้องเป็น
ต้องเป็นเดี๋ยวก่อนนะมองกลับมาต้องเป็นศูนย์เก้า บี ป่ะศูนย์เก้า
แปด เออมันบีก็ได้แปดก็ได้เนอะ ถ้ามองจากฝั่งนู้นเข้ามามองจากหน้ารถ
เข้ามา มันต้องเป็นศูนย์เก้าแปดสิ แปดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแปด อ่า
เออใช่ นี่เรามองออกไป เลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกัน ถูกป่ะ ซื้อยังไงอะ
มันจะได้กลับไปกลับมาได้ไงต้องซื้อศูนย์หกแปดด้วยนะแม่เพราะเลขเก้าเลขหกตัวเดียวกัน
เพราะมันกลับกันอยู่น่ะ แล้วเวลาซื้อซื้อไง เดี๋ยวดูถ่ายไว้ก่อนดิ
หนุ่มหนุ่มผู้ไม่หมกมุ่นอีบ้า แปดเก้าศูนย์ศูนย์เก้า ต้องถ่ายจากอันนี้นี่
เออใช่ พี่หนุ่มกำลังทดสอบคุณแม่เขาไม่ไปซื้อ จะได้เห็น ทดสอบ
เอาไม่เปิดของหลวงปู่แล้วมึงมาเปิดหน้าโทรศัพท์กูซะไง
แปดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแปดถ้าชัดมองเห็นนะนะ เออเนี่ยน่าจะเป็นศูนย์เก้า
แปดป่ะใช่ป่ะ มองจาก เหลืออีกกี่วันหวยออกสามวัน วันนี้ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดออกวันจันทร์
วันจันทร์หน้าเลยเหรอนี่พี่นพชัยเนี่ยนะเขาเข้ามาทุกวันนะสวัสดีทุกท่านที่น่ารักครับผม
สวัสดีฮะ สวัสดีครับพี่นพชัย ฮะทุก วันนะแกเข้ามาทุกวันนะผม จำได้ เป็นแฟนรายการ จริงๆใช่
แล้วเป็นแฟนรายการของไทยรัฐทีวีเกือบทุกรายการ เลยใช่ใช่ จริงเหรอใช่แกก็เนี่ย
หรือแกส่งรายการอื่นแล้วแกมันค้าง ไม่ใช่แกแกส่งตลอด แกส่งตลอด อ๋อเหรอ
เพราะตอนนั้นเคยมีแบบจะแจกรางวัลให้กับแฟนๆรายการนะคะ แกก็ได้ตลอดนะคนนี้เพราะว่า ให้แกด้วยใช่ไหม
เป็นแฟนรายการจริงดูไทยรัฐทีวีตลอดนะคะสำหรับคนนี้อะ ไปดูเรื่อง
พี่บ่าวเท่าก็มาทุกวันนะมาแล้ว ใช่พี่บ่าวเท่าอีกคนนึงนี่ต้องแจกรางวัลให้เขา
ใสเสมอไม่เคยเปลี่ยนระวังรักษาสุขภาพขอให้เข้มแข็งแข็งแรง
ทั้งทูลหัวของบ่าวและเบบีในท้องนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ บ่าว อืม แต่เวลาที่น้องมิ้นมามันก็ไม่พูดอย่างนี้นะ
นั่นไงพี่บ่าวเห็นไหมเขารู้กันทั่ว เอาไปดูเรื่องของราคาไก่กับราคาหมูกันสักนิดนึง
รวมไปถึงผักแล้วก็ราคาปาล์มขวดด้วยนะคะต้องบอกว่ากรมการค้าภายในเขายืนยันออกมาว่า
ไก่กับหมูเนี่ยราคาลดลงแล้วนะคะแล้วก็หลังจากที่ผู้ประกอบการเนี่ยเติมผลผลิตเข้าไป
ส่วนปาล์มนี่เหลือห้าสิบสองบาทปาล์มนี่ลงอยู่เรื่อยเลยค่ะ
อธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ก็มีการเปิดเผยหลังจากมีการติดตามสถานการณ์ราคาอาหารสด
ตลาดเวอร์มาร์เก็ตนะคะเขตทวีวัฒนาท่านบอกว่ามีการตรวจติดตามการปิดป้ายแสดงราคา
รวมไปถึง มาตรฐานเครื่องชั่งภายในตลาดนะคะอันไหนเสียอันไหนใช้ไม่ได้
เครื่องชั่งธรรมดาที่ไม่โอเคเสียหายบางส่วนเขาบอกเลยว่าเขาเก็บออกไปหมดเลย
เพราะว่าป้องกันไม่ให้ผู้บริโภคถูกเอาเปรียบจากการซื้อสินค้า
ส่วนสถานการณ์ราคาอาหารสดเนี่ยค่ะหลายรายการปรับตัวลดลงอย่างเช่นเนื้อไก่
เขาบอกว่าตามตลาดสดเนี่ยเนื้ออกลดลงสองบาทต่อกิโลกรัมนะคะเป็นเก้าสิบแปดบาท
ถ้าเป็นเนื้ออกก็อยู่ที่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมอะนะคะขณะที่ถ้าไปดูหมูเนื้อแดงบ้าง
ตอนนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อกิโล
ส่วนราคาไข่ไก่ ทางกรมการค้าภายในบอกว่าถือว่ามันสอดคล้องกับภาวะต้นทุนณตอนนี้นะคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของผักสด ก็บอกว่ามีทั้งราคาอันที่ปรับสูงขึ้นแล้วก็ปรับลดลงตามฤดูกาล
อย่างเช่นว่าช่วงนี้ค่ะถ้าเกิดฝนตกมากเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาผักที่มันมีความอ่อนไหว
ที่มีความอ่อนไหวคืออะไรบ้างอย่างเช่นพวกต้นหอมผักชีพวกนี้เวลามันโดนน้ำโดนฝน
บางทีมันเน่ามันใช้ไม่ได้พวกนี้ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ
แต่ก็คาดการณ์เอาไว้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้น ก็จะมีการปรับลดลงละ
ซึ่งทางกรมเนี่ยก็มีการประสานกับสมาคมตลาดไทยแล้วก็เครือข่ายต่างๆให้ช่วยกำกับดูแลราคาจำหน่ายอาหารสด
เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับต้นทุนการผลิตด้วย
ส่วนของราคาปลามขวดปรับลงอย่างต่อเนื่องจริง
ห้างนี่ต้องบอกว่าพยายามลดราคาช่วยเหลือประชาชนนะคะ
ซึ่งทางกรมการค้าภายในเองก็มีการติดตามสถานการณ์ราคาทุกสัปดาห์
ตอนนี้ก็มีบางแห่งจำหน่ายอยู่ที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบสาม บาทต่อขวด
ที่ก็จะเป็น ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ บาทต่อขวด
ก็แล้วแต่ตามภาวะต้นทุนของแต่ละที่
ก็ยืนยันว่าเราจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด

คุณผู้ชมก็ส่งเข้ามาบอกเราได้ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
ไปซื้อหมูซื้อไก่ราคาลดลงจริง

วันหยุดนะประกาศว่าไปเติมคนออกต่างจังหวัด

สิบห้า เออ ใช่
แต่วันนี้ไปเติมเห็นว่าคนไม่อยู่เยอะไง

เอาสิแต่ละคนเนี่ยเห็นไหม ฉีดมากเลยนะ

แบบ อนุโมทนาบุญจริง ไม่
ซึ่งดีนะเขาบอกว่าให้เราเปลี่ยนแบบว่าเฮ้ยเหมือนวันนี้ได้อ่านอะ
แล้วรู้สึกชื่นใจคือเขาบอกว่าจริงแล้วเขารู้สึกว่าอายุเขาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือคุณจุนกับคุณสุนทรีวรรณวิทย์นะฮะท่านก็เป็นเจ้าของพัดลมฮาตาริ
เนี่ยนะครับบริจาคเงินเก้าร้อยล้านบาทนะครับให้กับทางมูลนิธิรามาธิบดีนะฮะ
คือทั้งนี้บริจาคสมทบทุนเพื่อโครงการปรับปรุงอาคารโรงพยาบาลรามาธิบดี
เป็นจำนวนเงินเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทบริจาคสมทบทุนโครงการศูนย์การแพทย์รามาธิบดีศรีอยุธยา
เป็นจำนวนเงินสามร้อยล้านบาท แล้วก็บริจาคสมทบทุนโครงการอาคารโรงพยาบาลรามาธิบดี
ย่านนวัตกรรมโยธีเป็นเงินจำนวนอีกสี่ร้อยสี่สิบล้านบาท เนี่ยฮะ
คือทั้งนี้เนี่ยจะเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างมากมายจริงๆนะครับ
ปกติเราจะเห็นข่าวอย่างเงี้ยคือเป็นเศรษฐีเมืองนอกนึกออกปะล่ะเป็นแบบ ไม่มีใครโฟกัสนู่นโฟกัสหลานคนริมนู่น คือหลานหล่อมาก
แล้วรามาเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่แบบรับคนแบบว่าคนแบบเจ็บคนป่วยคนแบบอะไรอย่างเงี้ยคือเยอะอะนะครับ
คนแบบว่าแบบไม่มีหรือคนที่ต่างจังหวัดก็รับ อืมแต่หลานหล่อมากคนนี้กระเทยไปโฟกัสหลานเวอร์
คนไหน พอหลานเขา เอาเรื่องเอาเรื่องบุญก่อนเรื่องหลานไว้ก่อนเออ เนี่ยนะฮะคือ จริง
ก็เรียกว่าตอนนี้คือมีแต่คน fever นะครับก็คือเรื่องของพัดลมฮาตาลิ
ซึ่งมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องซื้อกันอยู่แล้วเขาบอกโอเคแหละถ้าสมมุติวันนี้จริงแล้ว เขาทำมาตลอดนะ
ถ้าสมมุติเราเห็นนะพระโลมาตรงนี้เขาทำมาตลอดแต่เขาทำทำแบบเงียบได้ไปอ่านบทสัมภาษณ์เขาอะ
เขาก็บอกเขาก็หาเงินมาได้เยอะแล้วจากที่เมื่อก่อนเขาไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ย
การศึกษาก็ไม่ได้สูงเขาบอกอย่างนั้นนะวันนี้อ่านแล้วแบบแล้ววันหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาอยากจะจากไปแบบว่า
ไม่มีห่วงไม่มีภาระอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้เขาได้แล้วเขารู้จักแบ่งปัน
พอวันนี้ย้อนกลับไปดูที่บ้านมีแต่ฮาตาลิก็ happy อยู่นะแม่ภูมิใจอยู่นะแบบรู้สึกแบบ เป็นส่วนหนึ่งได้ช่วยเขาอยู่ ใช่
นี่คุณจุนนะ เนี่ยนะอนุโมทนาบุญด้วยนะจริงๆโอ้โหเรา ปลาบปลื้ม เก้าร้อยล้านเลยนะคะ
ร้อยล้านที่ปราบปลื้มอนุโมทนาบุญ นะครับ จริง เนาะ สาธุ
โอเคเอาไปพักสักครู่นึงเดี๋ยวกลับมาค่ะ
วันนี้มีเรียกได้ว่าเรื่องระทึกใจเราไปดูคลิปกันสักนิดหนึ่งไหมฮะ
อันเนี้ยเป็นแบบว่า อ๋อเหรอเหรอเหรอเหรอ เดี๋ยวขอเกี่ยวโฆษณาให้เสร็จก่อนแป๊บ

คตเขารับแจ้งเหตุว่ามีรถบรรทุกสิบล้อเนี่ย
ในขณะที่บรรทุกแผ่นปูนหล่นทับรถเก่งคุณ
จนได้รับบาดเจ็บเนี่ยเหตุนี้เกิดบริเวณแยกปากทางลำลูกกาฮะ
ขาเข้ากรุงเทพมหานครเนี่ยมุ่งหน้าสะพานใหม่ตรงข้ามสนามกีฬาทูปะเตมี

หลังจากได้รับแจ้งปุ๊บก็เดินไปที่เดินทางไปที่เกิดเหตุ

อะไรอะรถสิ หายไปเลย
หายไปครึ่งแผ่นปูนหายไปเลยครึ่งเฮ้ย

หนุ่ม โอ้โหตายแล้ว
ทับไปอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหน่ากลัวมากอะ

ถ้าข้างหลังตายแน่นอน เพราะมันเป็นแผ่นปูน โอ้โห นี่คือ มีไหม บาดเจ็บ
บาดเจ็บใช่ไหมอ๋อนั่งข้างหลังด้วยเหรอ โอ้โหเวรกรรมเลย มี
สงสารอะ พูดไม่ออกเลยนะฮะเขาก็ไปตรวจสอบพบรถบรรทุกเนี่ย
สิบล้อจอดอยู่ใกล้บริเวณมีนายวรรณยูอายุยี่สิบเก้าปีเนี่ยนะฮะ
คนขับรถบรรทุกเนี่ยยืนรอเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนแล้วก็ให้การต่อเจ้าหน้าที่เนี่ย
นอกจากนี้ช่วงบริเวณทางโค้งพบแผ่นปูนเนี่ยขนาดใหญ่ ความหนักเนี่ยนะ
สิบกว่าตันกัญชัยเอ้ยครับ นะฮะแล้วก็นี่ไงนี่ไงมดดำ
ถูกสภาพเนี่ยยับเยินเลยส่วนภายในรถเนี่ยพบรูปภาพพระเกจิ
ชื่อดังสุพรรณบุรีขนาด เอ สี่ วางไว้อยู่บนรถ
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนครับคนขับรถเก่งเปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยมาจากลำลูกกา
เพื่อที่จะไปตลาดนัดพระเครื่องปฐุมธานีในระหว่างที่ขับรถมาด้วยกันสาม
จู่จู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงรถบรรทุกเบรกเอี๊ยด พอถึงช่วงโค้งก็เกิดมีแผ่นปูนเนี่ย
หล่นมาทับรถเก่งของตนเองทำให้ผู้โดยสารที่นั่งมาด้านหลังเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนะครับส่วนอีกคนเนี่ยปลอดภัย
จากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนำตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์รังสิต
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วทางด้านตำรวจครับ
สารวัตรสอบสวนสพคูคศเนี่ยก็ได้มาตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเนาะ
พร้อมบันทึกภาพเก็บไว้เป็นหลักฐานเนี่ยจากนั้นก็จะประสานเจ้าหน้าที่เนี่ย
ออกมาเออหมายเรียกว่ามายกรถเนี่ยออกจากผิวจราจรก่อน
แล้วก็จะเชิญตัวคนขับรถบรรทุกเนี่ยไปให้ปากคำเพิ่มที่สพนะฮะ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายเนื่องจากว่าทำให้เกิดความเสียหาย
ตลอดจนทำให้การจราจรเนี่ยติดขัดเราไปฟังเสียงเจ้าของรถเก่ง
แล้วก็รถบรรทุกพร้อมกันเลยฮะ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
เบรกแล้วเบรกไม่อยู่ ก็คือชนกับรถพวกเดียวกันที่อยู่ข้างหน้า แล้วตัวแผ่นปูนก็คือค่อยๆเอ็นล้มลงมาเลยใช่ไหม ใช่ ใช่ ใช่ เบรกรถ เบรกรถ อ๋อมันเหยียบไม่ไม่ไม่ได้หรือไงครับ เหยียบไม่ได้เหยียบเหยียบได้แต่มันหายเบรกมันเบรกไม่อยู่ครับ เบรกคือว่าลมมันแตก พอเบรกไม่อยู่ อ๋อมันก็เบรกเบรกแตกใช่ไหม อ๋อแล้วระหว่างนั้นก็ยังไงถึง เบรกก็ประมาณ
นะครับ ก็ขับมาเรื่อยๆมาชะลอ มาก็จะเบรกนะครับจะเบรกก็จะ เบียดเบรกไม่อยู่ ครับ อ๋อ เบรกไม่อยู่

หนักมาก เนอะ

คือนุ่มคนนึงเขาดื่มสุราแล้วก็มึนเมา
แต่กลายเป็นว่าตัวเองถูกกล่าวหาว่าไปบีบคอ
แล้วก็กดน้ำฆ่าเด็กอายุหกขวบเสียชีวิต
ปรากฏว่าสุดท้ายเรื่องมันโอละพ่อกันเลยทีเดียวค่ะ

คือมันมีกรณีที่ร้อยตำรวจเอกเอกวิทย์ทองทุ่มเนี่ย

การรับแจ้งเหตุมีเด็กชายเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตอยู่ที่สระท้ายหมู่บ้านชุมชนบ้านน้อยพัฒนาอยู่ที่เขตเทศบาลเมืองเขาสามยอดอำเภอเมืองลพบุรีอะค่ะก็พบว่าเป็นผู้เสียชีวิตอายุหกขวบ
สภาพเนี่ยสวมเสื้อยืดมีสี
นะคะ ทีนี้เนี่ยมันมีการกล่าวอ้างบอกว่า
มีการให้แม่พากันมาเดินเล่น
ที่ริมสะน้ำบริเวณนี้เป็นประจำเลย

อุดรหรือว่าในแต่นะคะคุณผู้ชมชื่อนี้ต้องจำนะนายอุดรหรือแต่อายุสี่สิบเก้าปี
คนนี้ค่ะถือขวดเบียร์ติดมือกำลังจะเข้าบ้าน
ลักษณะอาการคือมึนเมาดื่มสุราแน่นอนแต่พอเห็นเนี่ย
ว่าตัวเองกำลังนั่งตกปลากันอยู่นายอุดรก็เดินเข้ามาหากลุ่มพวกเขา
แล้วก็ตรงเข้าไปหาผู้ตายผู้เสียชีวิตก่อนจะลากตัวลงน้ำ
ว่าทั้งสองคนว่าถ้าใครถามให้บอกว่าพวกเด็กเป็นคนที่ทำให้จมน้ำ
หรือว่าแตเนี่ยที่พบกำลังนั่งดื่มสุราอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อปากทางเข้าหมู่บ้านหนองบัวขาว
จากจุดเกิดเหตุประมาณสักสองกิโลเมตรก็ควบคุมตัวไปที่สภ.เมืองลพบุรีแล้วก็ไปสอบสวน
เบื้องต้นเนี่ยเขาให้การปฏิเสธทั้งหมดนะคะเขาบอกว่าไม่รู้เรื่องการตายของเด็กคนนี้เลย
หลังเลิกงานเนี่ยจากการรับจ้างทำไร่เนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าบ้านอะไรเลยนะคะ
ไม่เชื่อให้ไปถามคนที่จ้างตัวเองทำงานก็ได้อันนี้คือคุณอุดรบอกแบบนี้
ผู้สื่อข่าวเองก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่
อุดรหรือว่าแต่ศรีสว่างเนี่ยให้การปฏิเสธทุกกรณีรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการปล่อยตัวไปแล้วนะคะ
จากการสอบถามนางสมโพธิสมดีอายุห้าสิบสองปีอันนี้เป็นญาติของนายอุดรหรือว่าแตเนี่ยค่ะ
ก็ยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ที่นายอุดรจะเป็นผู้ฆ่าเด็ก
เนื่องจากว่าเวลาประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย
นายอุดรคนนี้นั่งดื่มสุราอยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อแล้วก็กำลังจะเดินไปซื้อปลาหมึกย่าง
ก่อนที่ตำรวจเนี่ยค่ะจะมาแล้วก็จับตัวไป
เขาบอกว่าเขารู้สึกเห็นใจนายอุดรเพราะว่าทราบดีว่านิสัยเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าโหดหรือว่าดุร้ายอะไร
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกรักษ์ศักดิ์เมฆจินดาภูมิกับการสพเมืองลบบุรีก็บอกบอกว่าคดีเนี้ย
น่าจะเป็นเรื่องที่โอละพ่อล่ะค่ะ
หลังจากที่นักจิตวิทยาเขามีการไปสอบสวนน้องโอมน้องนาวา
เขาบอกว่าตามหลักวิธีการสอบถึงเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยจนน้องโอม

แม่และญาติบอกทุกคนผมเป็นคนกุเรื่องทั้งหมด
เนื่องจากว่ากลัวความผิดที่ตัวเองพาน้องไปแล้วไปเสียชีวิต
เพราะว่าตัวแม่เองเนี่ยเคยห้ามเอาไว้แล้วแล้วก็ย้ำเสมอว่าห้ามไปเล่นใกล้สระ
หากไม่เชื่อจะถูกเขี้ยนตีก็เลยกลายเป็นกุเรื่องโกหกขึ้นมาเลย
บังเอิญมีหนุ่มคนนี้คุณลุงแตเนี่ยเดินอยู่ตรงนั้นแล้วเมา
ตำรวจก็เข้าใจอย่างนี้อ้าวพากันไปโรงพักไปสอบสวนกันเลยทีเดียว
ก็คือพูดง่ายคือเขาไปกันทั้งหมดสามคน
แล้วเด็กสองคนนี้ ก็คือไปบอกกับตำรวจบอกว่า เด็กหกขวบที่ตาย
เพราะว่าโดนชายคนนึงเนี่ยก็คือในแตเนี่ยเหมือนแบบฆ่าตาย
แล้วก็ขึ้นมายังตบหัวเขาเลย ค่ะ
พอหลังจากนั้นปรากฏว่า ตำรวจก็ไปสืบ
ก็ไปเจอ พวกตามร้านของชำที่ทางลุงคนนี้นาแตเนี่ยเขาไปกินเหล้า
บอกเอ้าเวลาตรงนั้นน่ะมันก็ยังอยู่ตรงนี้แหละ
มันก็เลยมีที่มาที่ไปแบบนี้สุดท้ายเด็กก็ยอมรับแล้วว่าโกหก
ใช่พอแบบสอบสวนกันไปสอบสวนกันมาใช้นักจิตวิทยาคุยกับเด็กอะค่ะ
เด็กก็เลยยอมรับสารภาพออกมาต่อหน้าตำรวจแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ทั้งหมดเลย
คือเด็กเขากลัว ใช่เขากลัว อย่างที่หนูทำคดีมาเยอะอย่างเงี้ยเวลาจะสัมภาษณ์เด็กก็ต้องมีนักจิตนั่งร่วม

ก็ต้องไม่ไปพูดถึงเรื่องที่เขาถูกกระทำยังไง

เรื่องเป็นยังไงแต่พอถึงเหตุการณ์ปุ๊บเนี่ย

หลังจากเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย

เรื่องพวกนี้มันเหมือนกับเป็นการไปข่มขืนเขาซ้ำอะ

แล้วไปถามว่ารู้สึกยังไงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้ก็ไม่ควรจะไปถามเขาด้วย

ละเอียดอ่อนเรื่องพวกนี้ละเอียดอ่อนมากนะ

เดี๋ยวกลับมาครับ
ธานีเซรั่มเซรั่มลดเลือนริ้วรอย คือเมื่อวานนี้มีคน

ถามว่าคุณโพสต์เป็นยังไงบ้างหลังจาก

ของนางนี่ถือว่าผ่าตัดใหญ่เพราะนาง

บอกจมูกยังแปลกอยู่เพราะนางไปอัดฟิลเลอร์มา

ฟิลเลอร์เนี่ยอย่าไปอัดเยอะตรงจมูกนะคะ
แล้วก็บอกตอนนี้นางเพิ่งทำครึ่งหน้าเพิ่งทำครึ่งหน้าบนเดี๋ยวนางจะทำตรงช่วงคอย

นางก็บอกถ้าคนทำศัลยกรรมจะรู้ว่าหน้ากว่ามันจะเข้าที่ห้าหกเดือน
แต่ปรากฏว่าก็มีคนแบบว่าไปเม้นต์เขาเยอะอะก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์คุณพจน์อานนท์เนี่ย
ซึ่งเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ว่าตนเองไม่ได้เสพติดศัยกรรมนะแต่ทำหลายครั้งเพราะว่าอยากให้มันออกมาดูดี
กระทั่งเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนาเนี่ยก็เดินทางไปทำใหม่เลยศัลยกรรมหน้าใหม่หมดเลยที่ประเทศเกาหลีใต้
ว่าคิดถึงหน้าเก่าจังเลยว่าจะไปเกาหลีให้หมอผ่าตัดให้เหมือนเดิมหน้าเก่าแล้วนะ นี่หน้าเก่า
เออหน้าเก่าเวลา นี่ไงหน้าตอนก่อน ก็สมัยเด็กๆอะเหรอ
ก่อนที่จะทำหนังเรื่องนั้นก่อนที่จะเข้ามาเป็นทำอะไรนะ
เมื่อก่อนเขาเป็น เมื่อก่อนพี่พศเขาถ่ายแบบอะไร
เป็นในแบบมาก่อน เขาเคยบอก ก็มีนี่นะก็แอบหล่อแบบยุคนั้นนะ
แล้วแม่หายงอนกันแล้วเหรอไปคุยกันตอนไหนเนี่ย
เมื่อวานนี้เจอกันไหมก็คุยกันปกติแล้วค่ะ ไม่งอนกันแล้ว
ไม่งอนแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยทะเลาะกันใหม่เนาะเดือนหน้า
ทะเลาะกันหรอ ครบแล้ว อันนี้อันนี้ทำมาแล้วนี่
สามเดือนตีทีนึงเนี่ยกำลังดีเธอ แต่เขาก็ดูเด็กนะเด็กวัยรุ่นขึ้นนะ
คุณแม่ทำไมส่งตา ดูหน้าเล็กอะดูหน้านางเล็กลงแต่ไม่
เดี๋ยวตอนตรงคอตรงคอเดี๋ยวนางจะไปดึงให้มันตึงอีก แต่อันนี้ไม่ใช่แอปแต่งใช่ไหมแม่
อันนี้หน้าจริงเลยใช่ไหม ใช่เมื่อวานก็ไปเจอเมื่อวานนี้ไงเพิ่งไปเจอ
มาเปิดได้ไหมล่ะ ได้เปิดสิ เขาไม่โกรธใช่ไหมล่ะคุยกับเขาก่อน
เขาโกรธไหม เขาก็เนี่ยก็เปิดก็ลง TikTok ไปแล้วอะ เนี่ย อ๋อลง TikTok นี่คือหน้าใหม่เปิดตัวแล้ว เฮ้ยโอ้ย ดูเด็ก ไม่แต่ว่า

มันเข้าที่สักหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำคอต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ตาคนเรามันแก่มันก็จะยิ่งเล็กลงเล็กลงถูกต้องไหม

แต่หน้าเหมือนใครดูจากมุมนี้ เดี๋ยวก็ต้องรออีกสี่ห้าเดือนนั่นแหละ
ทั้งเรื่องผลงานแล้วก็ความสำเร็จของตัวน้องนะครับ อืม
เก้าคือวันนี้นะพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะ
สิงหาพี่ ยี่สิบเก้าพรุ่งนี้ อ๋อเดือนหน้ายี่สิบเก้าสิงหา เดือนหน้า
สิงหาเดือนหน้าขอขออภัยฮะ ยี่สิบเก้าสิงหาเดือนหน้าเนาะ อูเลิศแต่ภูมิใจอะ
บางทีจะเป็นอเดลจะเป็นเทเลอร์สวีฟอะไรอย่างเงี้ยสู้กันอะ
อันนี้เป็นเด็กไทยคน ยอดเลยอะ เข้าชิง Best K-pop นะฮะ

สาวคนนี้เขาบอกว่าโสดแล้วเนี่ยโอ้โห
ฮอตมากจริงนะคะสำหรับน้องแพรวานิชาพัฒน์
เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยโอ้โหสวยแซ่บ
ส่วนความฮอตนี่ไม่ต้องพูดถึงว่านุ่มเข้ามาจีบกันเพียบเลย
แพรวาเขามีการเปิดเผยผ่านรายการรายการหนึ่งอะค่ะ
บอกว่าตอนนี้ก็มีคนเข้ามาจีบมาคุยกับเขาอยู่เรื่อยล่ะค่ะ
หนึ่งในนั้นเป็นคนไฮโซ
เขาบอกเป็นไฮโซแล้วก็ยังเป็นเพื่อนกับมารีเบอร์เนอร์ด้วย
ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าเขาเข้ามาจีบหรือเปล่า
อันนี้น้องบอกแบบนี้นะคะเลยถามเข้าไปตรงว่าชวนเดทเหรอ
แต่เราก็ปฏิเสธไปพร้อมกับฝากประโยคทิ้งท้ายว่า

น้องบอกอย่างนั้นเนาะ

อีกหนึ่งคู่ที่เลิกกันคือคุณอ๊อฟปองศักดิ์
ออฟนี่คือแกจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ทีไรแกจะต้องเลิกกับแฟนบ่อยเนาะจ

คือตอนนั้นก็เปิดตัวเห็นไหมไปเมืองนอกเมืองนา

จะไปเปิดร้านอยู่ที่เยอรมันเลยด้วยซ้ำไป

แต่พักหลังมากลับไร้ภาพ
ผ่านโซเชียลมีเดียเลยจนหลายคนตั้งข้อสงสัยว่า

ล่าสุดเนี่ยอ๊อฟเปิดเผยว่าตอนนี้ได้เลิกกับจัสตินแล้ว

ส่วนที่ไปกันไม่ได้เพราะอัดวัฒนธรรมหลายอย่าง

แต่สเปคคิดว่าขอเป็นฝรั่งดีสุด

นางก็อาจจะชอบฝรั่งนั่นแหละ
ได้ไหมอะ ทำไมอะ แต่แต่แม่ก็ไม่เคยเอาฝรั่งเลยเนาะ ไม่ได้ ไม่รู้
ชอบไหน ชอบไทย พี่มดชอบเข้ม
แล้วเกาหลีที่เคยได้ล่ะก็กูซื้ออีบ้า
กันก่อนครับสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา